หอนาฬิกาข้างหลังคุณน้ำแข็ง

ใช้งบประมาณไปเกือบเจ็ดล้านบาทในการสร้างหอนาฬิกา

บางคนบอกโอ้โหถ้าจะใช้เจ็ดล้านบาทสร้างบ้านใหญ่ได้ทั้งหลังเลย

แล้วเกือบเจ็ดล้านเนี่ยคุณรู้ไหมห้าล้านกว่านี่คือค่าแรงกับค่าวัสดุ

ใช่ค่ะคนนี่หูวิจารณ์กันหนักเลย
แล้วตั้งคำถามว่าแพงไปหรือเปล่านะคะ
มีการระบุข้อความตามโพสต์แบบนี้ว่า
หอนาฬิกาเมืองสุราธานีหกล้านเจ็ดแสนสอแพงเกินจริง
เครือข่ายพบเห็นความผิดปกตินะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตกับโครงการนี้นั่นเองค่ะ

แล้วก็ยังมีการเผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการนี้ด้วย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติ

หรือนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งนโยบายคนละครึ่งระดับท้องถิ่นอย่างแท้จริงค่ะ

เห็นหลายคนไปโพสต์เรื่องหอนาฬิกา
ก็เปิดเอกสารโครงการหอนาฬิการาคา หกจุดเจ็ด ล้านกันเลย

เฉพาะงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมูลค่าปลาเข้าไปสี่ล้านห้าแล้วนะคะ
แล้วก็งานสถาปัตยกรรมนี้เนี่ยไม่ใช่คอหอนาฬิกาหรือปลาวาน
แต่ว่ารวมไปถึงเสาไฟกรณีอันโด่งดัง
ที่ใช้งบประมาณเป็นพันล้านไม่มีราคากลาง
ก็กลายเป็นช่องโหวในการประมาณการและคำนวณงบในการก่อสร้าง
แล้วก็บอกด้วยว่างานสถาปัตยกรรมมีมูลค่าถึงสี่ล้านกว่าบาท
ตามเอกสารยังระบุค่านาฬิกา
เอาอย่างนี้นะคุณนาฬิกาอย่างเดียวเนี่ยหกแสนเก้า
ค่าเครื่องตีระคังไม่ใช่ตีแบบธรรมดานะ
ตีแบบอัตโนมัติมันทำงานเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ส่วนค่าระคังคือหกหมื่นบาทนี่แหละค่ะ
อันนี้ใครพอจะรู้ราคากลางบ้างไหม?

นาฬิกาเรือนที่ติดอยู่ตรงเหมือนเกือบจะยอดของสิ่งก่อสร้างตรงนี้

หรือเป็นนาฬิกาแบบพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคุณ
แต่ฟังเรื่องของราคาค่านาฬิกาค่าระคังไม่เท่าไหร่
แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยที่เหลือกี่บาทล่ะคุณ
เขาบอกว่ามันมีงบประมาณที่ถูกแจกแจงออกมา
ถ้าเกิดเปิดเผยมาจากเพจชมรมสตรองต้านทุจริต

ไอ้ตัวค่าแรงค่าวัสดุเนี่ยมันก็แพงมาก

ล้านกว่าบาทค่าแรงค่าวัสดุค่าทำหอขึ้นมา

นั่นสิทีนี้เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา

ก็ไปที่ตั้งหอนาฬิกาตรงนี้แหละอยู่ที่ไหน
ถนนพักดีอนุสรที่ตำบลตลาดค่ะ
ตรงบริเวณลานสะพานนฤทธิ์นะคะ

ก็พบว่าเขามีป้ายโครงการเอาไว้ด้วยนะ
ระบุค่าก่อสร้างจากทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ระบุเอาไว้ว่ามีการใช้งบประมาณประจำปี สองพันห้า
ในราคาตั้งวงเงินก่อสร้างหอนาฬิกาอยู่ที่หกล้าน
นี่ป้ายนี้คุณหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท
ใช้ผู้รับจ้างจากห้างหุ้นส่วนจำกัด
แห่งหนึ่งที่ระบุว่าตั้งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ระยะเวลาโครงการในการก่อสร้างเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้า
จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หกหก ปีนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ

อยากให้ทางเทศบาลได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกต

แต่ทางเทศบาลนะคะบอกมาว่าไม่สะดวกจะชี้แจงตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนค่ะ นะครับ
ตรงตัวของราคานาฬิกาหกแสนกว่าบาท
แล้วก็ค่าระคังอะไรต่างผมไม่ติดนะ
แต่ผมติดตรงค่าหอค่าการก่อสร้างค่าอิดค่าปูน

เขาก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นค่าสถาปัตยกรรมอะไร แบบนี้ไหม อืม
ออกแบบอะไรต่ออะไรเดี๋ยวต้องรอชี้แจงแหละดิฉันว่านะ
รอรอเขาชี้แจงกันสักหน่อย